ไปดูการแสดงงูกันบ้าง
บอกเลยว่าอุ้ยหวาดเสียวสุดเลยอะค่ะ
การแสดงนี้จะอันตรายหรือว่าจะน่าตื่นเต้นแค่ไหน

ยูปหัวงูจงอังด้อยคุณพ่อมันมีแข่งเป็นระดับโลกเลยเหรอจูบหัวงูระดับโลกเลยเหรอ

เขาบอกว่าที่บ้านโคก สง่า เนี่ยนะ อุ๊ยอันนี้ไม่จบอุ้ย หวาดเสียวจริง ยังไง เขาเนี่ย เลี้ยงงูจงอางมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ แล้ว

แล้วในพื้นที่นี้เขาจะมีการจำหน่ายสมุนไพรให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเข้าชมด้วย

นี่โอ้โหอย่า

อยากไปเห็นกับตาเอาลองแวะเวียนกันไป

ในที่อื่นเขาก็เลี้ยงไว้ในกรงแบบนี้ก็มี

ก็ไปดูเหมือนไปศึกษาเรื่องราวของสัตว

ไม่ใช่แค่งูนะยังมีจอราเข้

ถ้าไปแล้วไปกราบไหว้สารปู่ตาหน่อย

นี่เห็นไหมแต่ละตัวเนี่ยเป็นสัตว์นักล่าทั้งนั้นเลย
ชนะอยากลองไปอะไรนะแข่งจูบจราเข้
ทั้งงูอันนี้หมาป่าเหรอ

แต่อย่างที่บอกไปแวะหน่อยสารเจ้าปู่ตานะ

ปู่ตาก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ

ตอนดูอะ ไม่ให้ทำตามไม่ได้ให้ทำตามนะ

เขาฝึกมาดิงูมันมันมาอย่างเงี้ยแบบค่ะ
คุณชนะเขาก็มีงูของเขาเหมือนกัน ดูโถหลบได้หลบได้หมด

เก็บไว้ให้เล่นให้ลูกให้หลานดู
คาไว้งั้นนะ คา อย่าเพิ่งเอาออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คาไว้อย่างนั้นจนจบรายการ ดิฉันบอกนิดนึงได้ไหม
ถ้าคุณจะไปดูเขาไม่มีค่าใช้จ่ายนะที่นั่น

เดินไป ล้างมือ นะคะ ใส่คน ดูเนี่ย